ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปฟาดนี่ครับ

ขนมเทียนที่จะพาไปทานนะครับอยู่ที่จังหวัดซูริน

หาชมหาทานได้ยากแล้วครับ

จะไปทานนมเทียนแต่ทำไมถึงพามาที่ทุ่งนา
นั่นสิทำอะไรอะคะ อ้าวงงอะดิงงอะดิ
นี่คือวัตถุดิบสำคัญในการทำขนมเทียนของชุมชนหัวแร็ด
หมู่ห้าตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ที่กำลังเด็ดขึ้นมาอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่นี่ต้นย่านางนวลครับ
ที่จะขึ้นตาม ตามนาแบบนี้แหละเออเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยากนะ
แล้วที่สำคัญกว่าจะเก็บได้ต้องรีบเพราะถ้าช้าแล้วก็เสร็จวัวควายครับ
อ้าว อ๋อเหรอ มากินเกลี้ยงหมด เอาเหรอแล้วทำไมถึงเป็นวัตถุดิบยังไงคุณชนะ
นี่เขาบอกว่าต้นย่านางนวลนี่นะจะขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์
มันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่จะเอามาทำขนมเทียนสูตรโบราณ
ลักษณะของย่านางนวลเนี่ยมีลักษณะเรี่ยวมีดอกสีเทาอ่อนปนน้ำตาล
จะมีความสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรดูให้ดีหยิบให้ถูก
ไปหยิบเอาย่าคงย่าคามาทำไม่ได้มันคนละอย่างกัน

ใช่แล้วที่สำคัญนะรสชาติของเจ้าย่าชนิดนี้จะออกขมนิดๆหวานหน่อย
มันมีความหวานอยู่ด้วยไง ทั้งขมทั้งหวาน หวานเป็นลมขมเป็นยา ใช่แล้ว
ใช่แล้วมันเป็นที่มาของย่าอ่อนทำไมวัวควายชอบกินย่าอ่อนเพราะมันหวาน

ก็มันรสชาติดีถูกปากนักแล มันย่อยง่ายด้วย
มันไม่เหนียวเหมือนย่าแก่เคี้ยวไปติดฟัน
อันนี้หมายถึงต้นย่า ค่ะ ทั้งนั้นเลย พูดถึงหญ้าไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น
เอ้ากลับไปที่เรื่องของเราครับ เมื่อเก็บย่ามาแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะจ๊ะ เก็บมาแล้วแล้วยังไง
จากนั้นก็นำไปตากให้มันแห้งซึ่งต้องใช้เวลาตากนานถึงเจ็ดวัน
พอย่านางนวลแห้งได้ที่ก็จะนำไปคั่วในกระทะแล้วก็ต้องใช้ไฟอ่อน
ถ้าไฟแรงย่าไหม้หมดครับเอาไปคั่วจนกว่าจะแห้งกรอบ
พอย่าสุกก็จะมีกลิ่นหอมลอยฟุ้งขึ้นมา จากนั้นทำไงต่อรู้ไหม
เอามาตำตำให้ละเอียดเลยแล้วก็กรองเอาเฉพาะกากของมัน ค่ะ
เกลือลงไปให้มันได้รสชาติความเค็ม
แล้วก็บวกน้ำตาลอีกนิดหนึ่ง
คือมันจะมีความหวานของตัวย่าอยู่แล้ว
แต่นี่ก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกจะได้มีความหอมหวานเข้าไปด้วย
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับแป้งข้าวเหนียวที่เตรียมไว้
จากนั้นหมักทิ้งไว้หนึ่งคืน
ย่านางนวลก็จะทำให้ขนมมีความนุ่มแล้วก็หอมแบบธรรมชาติครับ
จากนั้นก็นำไปห่อด้วยใบกล้วยแบบนี้
เออแล้วก็นำไปนึ่งไปห่อ
โอ้โหแล้วก็นึ่งด้วยเตาถ่านครับ
เท่านี้ก็จะได้ขนมเทียนอร่อยสูตรโบราณแบบนี้

ใครสนใจสามารถสั่งทำแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ
กับกลุ่มแม่บ้านทำขนมเทียนสูตรโบราณบ้านหัวแร็ดตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ผลงานดีมีให้ได้ติดตามอีกแล้วครับท่าน
ฝากตรงนี้ด้วย ใช่ครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
โอ้โหเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะที่ใช้ย่าเนี่ยเอามาทำเป็นขนมเทียน
แล้วก็คุ้นเคยแต่พวกแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าทั่วไป
หรือบางทีก็เป็นแป้งถั่วเขียวมันจะได้เป็นแป้งใส
แต่เนี่ยมันมีใส่ย่าลงไปด้วยไม่เคยเห็นจริง ไม่เคยเห็นอันนี้

ครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปสุรินทร์นะ
อยากให้ไปลองชิมลองทานกันดูจะได้รู้ว่ารสชาติที่นี่

โอ้โหแล้วเห็นไหมผมเล่าวิธีการทำเนี่ยนะ
ไม่แนะนำให้ทำเอง มันเยอะมาก
ไปเก็บย่าต้องเลือกเป็นต้องดูเป็นด้วยว่าย่าแบบไหน
หยิบย่าผิดย่าอื่นมาคุณชนะก็กินไม่อร่อยอีก
เคยเคี้ยวแล้ว มันเหนียว
ไม่ต้องเคี้ยวแล้ววันหลังเดี๋ยวปั่น